พ่อร้องลูกสาวบกพร่องทางสมองถูกข่มขืนคดีไม่คืบ
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา